ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
พระราชทานอาหารแก่ประชาชนที่หน้าพระบรมมหาราชวัง
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญค่ะ
ค่ะ ทรงพระเจริ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
เสด็จมาหน้าบริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่อทรงเยี่ยมประชาชนที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
พร้อมทั้งพระราชทานอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ประชาชน
จงรักภักดีโดยไม่ถือพระองค์
และได้มีพระปฏิสันถารกับประชาชนด้วย
ไม่ใช่เดินมาที่หลัง

การเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนครั้งนี้ยังความปลื้มปิติให้แก่ผู้ที่ได้เฝ้าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างมากค่ะ